พ่อถามหาความเป็นธรรม
ลูกสาววัยหกขวบกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
หลังถูกไฟดูดคาลานกีฬาชุมชนวัดคลองเตยในสาม
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา